นี้ค่ะทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็มีคิวที่จะลงแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนะคะโดยการบุกไปเยือนกวางโจวเอเวอร์แกรนด์ค่ะ
ซึ่งจักรพันธ์แก้วพรมนะคะก็หวังว่าทีมจะเก็บชัยชนะได้เหมือนเคยชนะมาเมื่อ หก ปีที่แล้ว
ซึ่งครั้งนี้ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เมื่อปี สองพันสิบสอง นะคะ หรือว่า หก ปีที่แล้ว
โดยเป็นประสาทสายฟ้าที่ขึ้นนำก่อนจากจุดโทษของสุชาวนุชนุ่ม
แข่งขันวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์ตัวแทนจากสโมสรไทยกันค่ะ